ปิดท้ายไปดูงานประเพณีของชาวสงขลากันหน่อยกับกีฬาชนโคหรือวัวชนนี่แหละ
เราเล่าให้ฟังอยู่ตลอดนะว่าเขามีการจัดงานมาเป็นระยะเวลาต่อเนื่องหลายปีนะคะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะการชนโคระหว่างโคโนดหลังขาวชัยชนะกับโคแดงพลังสิงห์เจ้าปัญญาเราก็ได้ผู้ชนะกันไปแล้วนะคะ
นั่นก็คือโคโนตหลังขาวชัยชนะนั่นเองไปดูบรรยากาศกันหน่อยว่าสนุกสนานคึกคักแค่ไหนค่ะ
ศึกวัวชนคู่นี้จัดขึ้นกันที่สนามกีฬาชนโคนานาชาติอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะ
ถือว่าเป็นศักดิ์ศรีแห่งปีของวงการวัวชนภาคใต้เลยนะคะ
เพราะวัวที่พบกันเนี่ยนะคะ
เป็นวัวชนสังกัดค่ายนักการเมืองใหญ่
ระหว่างโคโนดหลังขาวชัยชนะ สังกัดค่ายนายไพรพัฒโน นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่
กับโคแดงพลังสิงห์เจ้าปัญญาหรือไอทิวสังกัดค่ายสจเอกหรือนายฉัตรเพชรครุอัมโพ
สจเขตอำเภอสิงหานครจากทีมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับ
ศึกแห่งศักดิ์ศรี ต้องบอกว่าสูสีกันมากเลยนะคุณ ใช่ค่ะ
ใช้เวลากันสามสิบนาทีคุณ ผลัดกันรุกผลัดกันรับท่ามกลางเสียงเชียร์ของคนทั้งสนามนะคะ ครับ
ก่อนที่เจ้าโคแดงพลังสิงห์เจ้าปัญญาเนี่ยนะคะสู้ไปสู้มาแม่ดูท่าแล้วเนี่ยนะคะจะสู้แรงไม่ไหวค่ะ
สู้กันแบบนี้นะคะสุดท้ายก็ต้องวิ่งหนีรอบสนามพ่ายแพ้ให้กับโคโนดหลังขาวชัยชนะนะคะ
ส่วนทีมงานของฝ่ายผู้ชนะก็พอเห็นแบบนี้กระโดดโลดเต้นโห่ร้องด้วยความดีใจ
นี่เราให้ดูบรรยากาศการชนชนวัวไปก่อน นี่ไง นี่พอรู้ผลแพ้ชนะเท่านั้นแหละโอ้โหคุณผู้ชมครับ
วิ่งลงมามั่วซั่วไปหมดทั้งคนทั้งวัวโดนวิ่ง นี่เขาวิ่งหนีนะครับ เออเหมือนโคบานในต่างประเทศเคยดูไหม หนีด้วย ฉันว่าวิ่งหนี
ที่เขา ขี่ข้างบน เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้หนีหรืออะไรคะ คือท่าดีใจ เป็นท่าดีใจ
ลิงกระโดดรถเต้นตีรังกงตีรังกานี่โอ้โห นี่กลับ อ่านี่ไง
คือเรื่องของเรื่องที่เขาดีใจมากขนาดนี้เพราะว่าเงินเดิมพันมันสูงมาก
เป็นสิบล้านยี่สิบล้าน ยี่สิบสี่ล้าน ใช่ครับยี่สิบสี่ล้านนะครับสำหรับ
เงินเดิมพัน ในครั้งนี้ คือตอนแรกที่เรานำเสนอไปเนี่ยแค่สี่ล้านเองนะ

แต่ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่เขาบอกว่าสูสีกันมากเลย
เงินเดิมพันมันก็เลยเพิ่มขึ้นเรื่อย โอ้แล้วที่สำคัญการชนโคในครั้งนี้นะครับ
มันสร้างปรากฏการณ์เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเดินทางมาชมมากมายเลยนะครับ
เลเซียก็มาประเทศเพื่อนบ้านเรามาชมกันนะคะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีจริงนะคะ
มองในแง่ดีมันก็สร้างคุณค่าแล้วก็สร้าง รายได้ ให้กับคนแถวนั้น สร้างราย ได้
ใช่ค่ะแล้วก็ยังเป็นการอนุรักษ์ประเพณีด้วย
ด้านในวงวัชิระขาวทองนายสนามกีฬาชนโคแห่งชาตินานาชาติบอกว่า
ผลการแข่งขันครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปตามความคาดหมาย
ส่วนเงินเดิมพันอย่างที่บอกไปนะคะก็เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสี่ ล้านบาท
เนื่องจากว่าเป็นวัวถูกคู่ฝีมือสูสีที่สุดแห่งปี ครับ
พ้ชนะกันมาเรียกว่าเยอะทีเดียวโดยวัวชนนัดนี้นะคะ
มีผู้เข้าชมนับหมื่นคนค่ะถือเป็นการยกระดับกีฬาวัวชนในภาคใต้
เพราะว่านอกจากเซียนวัวแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวทั้งมาเลเซียสิงคโปร์
เดินทางมาชมด้วยนะคะและทางสนามกีฬาชนโคนานาชาติ
ยกระดับกีฬาวัวชนนี้ให้ได้มาตรฐานเทียบชั้นอาเซียน
เป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นของสงขลาต่อไปด้วยนะคะ
แบบนี้ก็ต้องสนับสนุนนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีดีๆของไทยค่ะ ครับ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าไม่ได้เป็นการทำร้ายอะไรสัตว์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อันนี้เป็นสนามกีฬาที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
แล้วก็ไม่มีการเล่นพนันกันเป็นแค่เงินเดิมพันเท่านั้น
แล้วเงินเนี่ยนะก็จะนำไปใช้สาธารณกุศลก่อนหน้านี้ก็ไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้มาแล้ว ใช่ครับ